พาไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็น่าตื่นตาตื่นใจ

มันใหญ่มากค่ะมันคือหุ่นฟางยักษ์ที่สามารถเรืองแสงได้ด้วยค่ะ

ค่ะหมายถึงตัวข้างหลังอะค่ะ
ไม่ใช่ ผมชอบแต่งชุดปรายเวท
ไปเวทคือส่วนแบบสบาย
บายไม่ได้ไปเวทไปวัดอะไรอย่างนี้
เพราะว่าที่นี่นะคะคือลานข้างหมู่บ้านศรีวลี
แยกพระศึกษาริมถนนสายมหาสารคามโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม

เพราะตอนนี้เนี่ยเขาจัดงานเทศกาลหุ่นฟางยักษ์และหมอลำหุ่นมหาสารคาม สองพั

พื้นที่ที่เขาจัดงานเนี่ยมีกว่าสามสิบห้าไร่
มันกว้างขวางมากเลยเพราะฉะนั้นมันก็ทำหุ่นฟางยักษ์ออกมาได้หลายตัวแบบนี้ค่ะ
น้องหนูคนที่ไปงานเนี่ยก็ตื่นตาตื่นใจ
เพราะว่าได้สัมผัสใกล้ชิดกับหุ่นฟางยักษ์หลากหลายรูปแบบ
บ้างก็มาเซลฟี่บ้างก็มาดึงแขนดึงขาหุ่นบ้างก็มีนะคะ

มีหุ่นฟางรูปมังกรก็มี

แล้วก็ไม่ได้มันมีแค่ไม่ใช่แค่แบบใหญ่เท่านั้นนะ
กลางวันเนี่ยว่ามันอลังการแล้ว

พระอาทิตย์หดหายไปแสงจันทร์เข้ามาแท
ตอนนี้หุ่นฟางก็จะเปลี่ยนสี
เปลี่ยนสีเหรอ ส่องแสงเรือ
รองสวยงามแบบนี้ด้วยเห็นไหมล่ะ จะยิ่งสวยว่างั้นเถอะ

ก็จะเป็นความสวยงามอีกแบบหนึ่ง
เรียกว่ากลางวันก็สวยแบบเป็นธรรมชาติ
กลางคืนก็สวยแบบว่ามีแสงสีตื๊ดกันไปหน่อยนะคะ
ส่วนบรรยากาศอีกอย่างหนึ่งที่แหมมันช่างดีเหลือเกิน

ให้เราได้พักผ่อน

ให้เราพักผ่อนให้เราค้างคืนได้
ห้องน้ำห้องท่าอาหารเนี่ยมีคอยบริการกันอย่างเต็มที่คุณ
เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีไทย
และสนับสนุนกิจกรรมดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวที่จังหวัดมหาสารคาม

เที่ยวกันได้ตลอดทั้งเดือนมกราคมเลยคุณผู้ชม
ยังมีเวลาอีกสองสัปดาห์โดยประมาณนะ
พาลูกหลานคุณพ่อคุณแม่คนในครอบครัวคนรักมากันได้หมดเลย
เพราะว่าจะมากลางวันก็สวยกลางคืนก็ดีได้บรรยากาศครบถ้วนเลยนะคะ